ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มกู้ภัยที่เขาเสียชีวิตอย่างปริศนาที่กระท่อมกลางสวนนะฮะ
เป็นสวนกล้วยที่ศรีสะเกดค่ะคือญาติญาติติดใจเพราะว่ามีรอยถูกยิงเนี่ย
กระสุนเจาะเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัด แล้วมีปืนยาวไทยประดิษฐ์วางแนบหน้าอกอยู่
หนึ่งกระบอก คือลักษณะของปืนยาวกับกระสุนที่ยิงเข้าไปที่หน้าอกเนี่ย
เป็นหน้ากระท่อมกลางสวนกล้วยที่บ้านภูเงินหมู่หกตำบลภูเงิน
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่เข้าไปลึกหน่อยนะฮะ
หลังได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่ ก็ไปตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตอยู่บนพื้นย่าหน้ากระท่อมนะฮะ
ชื่อนายมนตรีนามวงอายุสี่สิบปีเป็นลูกชายเจ้าของสวนกล้วย
นี่มี อาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์วางอยู่บนหน้าอกเขาหนึ่งกระบอก
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง ติดอยู่ในรังเพลิงหนึ่งปลอก
เจ้าหน้าที่ต้องใช้มีดปลายแหลมงัดออกมานะฮะ
ส่วนสภาพศพของนายมนตรีเนี่ย มีรอยกระสุนปืนเจาะเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดด้วยกัน

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เส้นทางจากบ้านของผู้ตายไปยังสวนกล้วยที่เขาเสียชีวิต
ระยะทางไกลกันประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เส้นทางก็ลำบากหน่อยนะฮะ
ข้างทางก็เต็มไปด้วยสวนกล้วยกับ สวนมันสำปะหลัง
เราก็ไปดูที่กระท่อมจุดเกิดเหตุนะครับ
ยังมีปลอกกระสุนปืนเนี่ยตกอยู่สองปลอกด้วยกันนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ คุณพ่อของผู้ตายนะครับ ชื่อทองศูนย์นามวงนะฮะบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายกำลังจะไปเข้า

บอกว่าขอไปคนเดียวนะ
หลังจากนั้นลูกชายก็ขับรถกระบะออกไปเลยนะด้วยท่าทางรีบร้อน
คือทางพ่อกับแม่บอกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะ
จนกระทั่งห้าโมงเย็นนะลูกชายก็ยังไม่กลับบ้าน
แม่เลยเดินไปตามที่สวนกล้วยไปถึงก็พบว่านี่ฮะลูกนอนเสียชีวิตอย่างนี้
ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่ายังติดใจเรื่องการตายของลูกชาย
เพราะว่าจะเป็นการยิงตัวตายได้เหรอ
ปืนของลูกชายเนี่ยเป็นปืนยาว
ถ้าเกิดว่าจะยิงตัวตายมันยิงได้ยากมากนะ
นี่คือปืนนะฮะปืนกระบอกนี้นะฮะเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะ
ปืนยาว นี่ตอนที่ต้องเอาปลอกกระสุนออกจากรังเพลิงจากเนี่ยจากปืน
แต่ พ่อกับแม่บอกว่าผู้ตายก็คือนายมนตรีเนี่ย
เขาชอบเอาปืนมาซ่อมอยู่เป็นประจำ
ถ้าเกิดจะพลาดแล้วปืนลั่นใส่ตัวเอง
แต่เรื่องของแหม่วิถีกระสุน กระบอกปืน กับที่เหนียวไกลปืนมันยาว
มันจะเข้าหน้าอกอย่างนี้ได้หรือเปล่า
หรือถ้าเกิดเขาตั้งใจจะฆ่าตัวตายจริง

เพราะลูกชายเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวมาก
มีเมียมีลูกสามคนลูกคนเล็กเพิ่งคลอดได้สองเดือน

แต่กับพ่อกับแม่เนี่ยก็ไม่เคยพูดอะไรนะ

เขาเป็นคนยังไงบ้างคะปกติแล้ว ก็คน

ไม่น่าจะปิดชีพตัวเองหรอกคน

ก็ไม่น่าไม่น่าทำตัวเองหรอก
คิดว่าคิดว่านะ ครับ น่าจะปืนลั่นใส่

เพราะว่าปกติแล้วตัวเองก็เป็นคนซ่อมปืนอยู่ด้วยใช่ไหม

วันนี้ทางครอบครัวนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณผู้ตายนะฮะ

ขณะเดียวกันคุณจ๋าแจ่มสีไปที่บ้านนะครับ
ภรรยายังทำใจไม่ได้นะฮะ
ภรรยานี่ไปกับรถกู้ภัยไปรับศพสามีมาจากนิติเวศ
หลังจากชนะสูตรเสร็จนะฮะ

ก่อนที่นายมนตรีผู้ตายจะขับ

เมื่อวานนี้นี่ฮะทีแรก

แห่งหนึ่ง ก็ดูขับ

สวนกล้วยจนหมดเกลี้ยงเลย ลูกชายยังเคยโพ
สต์เฟซบุ๊กเอาไว้เรื่อง
สุนัขมากินไก่ เชื่อว่า

สวนนะฮะแล้วกระสุนเนี่ยมันอาจจะลั่น

ตัวเอง คือด้วยด้วยนิสัยเขา

ก็สับนี่แหละ แล้วก็ทำ
ปืน แต่ปืนนี่แม่ไม่

เห็นวันนั้น จ้ะ ส่วนตัวแม่คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขาเลยแหละ ค่ะ
คิดว่าเป็นของเขา ก็ ไม่
แม่ไม่ติดใจคือตอนเขาเข้า

ศัพท์เขาโพสต์โพสต์โพสต์ทะเลาะกับ

นายมนตรีผู้ตายนอกจาก

มาสิบห้าปีแล้ว ทำ

เลย เป็นที่รัก
ใคร่ของเพื่อนชอบ
ช่วยเหลือผู้อื่นนะฮะ พอทราบ

เชื่อว่าคงเกิดปืนลั่น
ใส่ตัวเองจนเสียชีวิตนะฮะ